แต่ว่าเริ่มต้นข่าวสารในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เราไปดูเหตุการณ์ของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยก่อนนะครับ
ขณะที่ขับรถอยู่กำลังกลับบ้านเสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะ
แล้วก็ตกลงไปข้างทางทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภ.บ้านนาและกู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ถนนสายนครนายกรังสิตในพื้นที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะตกอยู่ข้างทางท้ายรถมีร่องรอยถูกชน
ภายในรถพบนายวิทูลอโนดาตอายุ ห้าสิบสาม ปี และนางบุญเย็นอโนดาตอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
สองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายใน
ใกล้กันพบรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำชนเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
หน้ารถติดอยู่กับต้นไม้ในสภาพพังยับเยิน ส่วนนายจำเนียนแสงพุ่มพงศ์อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
คนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่านายจำเนียนคนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เพิ่งกลับจากไปส่งลูกทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรี
และกำลังเดินทางกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
ก่อนที่จะเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
ที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างร่องกลางถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจุดเกิดเหตุอยู่หน้าศูนย์พัฒนาฝีมืออาชีพและแรงงาน
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเข้าช่วยเหลือพบว่าคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย สิบเอ็ด คน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล คนขับรถตู้โดยสารระบุว่ารับผู้โดยสารมาจากจังหวัดลำพูน สิบ คน
กำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอปากธงชัยแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
เพราะขับรถมาเป็นระยะทางไกลจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
ชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนสายสามสาม
ในพื้นที่ตะบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึง
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณแยกทางเข้าบ้านป่าแดง

พบรถพ่วงจอดติดเครื่องอยู่กลางถนน

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ล้มตะแคงอยู่ในสภาพพังเสียหาย
รวมถึงพบศพนางสาววันวรีแสนเก้าอายุ สามสิบ ปี
ถูกทับจนร่างแหลกเละนอนอยู่กลางถนน
แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นร่างไร้วิญญาณของนางสาววันวรีก็ร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
ผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าว่า

ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถพ่วงจะเลี้ยวเข้าซอย

กระเด็นมาถูกรถพ่วงทับเสียชีวิต

ควบคุมตัวนายเมืองเรืองรำอายุห้าสิบห้าปี

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร

ก่อนที่จะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าร้านแดงกรอนประตู
ถนนระแกงตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งหลังเกิดเหตุพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือนายชินทันสมใจอายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุตำรวจสพเมืองเชียงใหม่

ที่เกิดเหตุพบนายนรงพงกระโทกอายุ สี่สิบสอง ปี

ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนนายปิยพงศ์สิงหเดชอายุ สามสิบ ปี
คนขับรถเทรลเลอร์ทราบว่ากำลังขับรถไปส่งไม้ยางอบแห้งที่จังหวัดพัทลุง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกรถสิบล้อคู่กรณีที่ขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนอย่างจังจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว